กับน้ำไม่ควรอยู่ใกล้กันถ้าไม่มีผู้ใหญ่จริงนะคะ
ฉะเชิงเซาค่ะเด็กชวนกันไปเล่นน้ำหกคน
ทีนี้จังหวะมีเพื่อนคนหนึ่งกระโดดลงไปดำผุดดำไหว้ดำผุดดำไหว้
คนที่อยู่บนฝั่งเห็นก็นึกว่าอุ้ยเพื่อนจมน้ำหรือเปล่า
กระโดดลงไปช่วยแต่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
เพื่อนที่ดำผุดดำไห้นั่นไหว้เป็นสุดท้ายแล้วจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เนี่ยญาติญาติมาก็ทำได้แค่ร้องไห้ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แหล่งน้ำในตำบลคลองประเวศอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราช่วงเย็นนี้เองค่ะ
กู้ภัยพร้อมกับตำรวจสพแสนภูดาตก็ลงพื้นที่นะคะ
น้องที่จมน้ำเนี่ยอายุสิบสองปีค่ะชื่อน้องกิตติกร
ถามเพื่อนที่ไปเล่นน้ำด้วยกันก็บอกว่าชวนมาเล่นน้ำกันหกคน ก็ยอมรับว่าแอบมาเล่นนั่นแหละเพราะไม่ได้บอกผู้ใหญ่เอาไว้
ตอนเกิดเหตุเพื่อนสามคนเนี่ยขึ้นฝั่งไปแล้วเหลือคนตายกับรุ่นน้องอีกคนนึง
แล้วจังหวะที่ตัวเขาอะ เพื่อนที่กำลังเล่าให้เราฟังเนี่ย
กำลังกระโดดลงไปในน้ำดำผุดดำว่าอยู่เนี่ย เพื่อนน่าจะคิดว่าเขาจมน้ำ
ก็เลยรีบกระโดดลงมาช่วยแต่ตัวเขาว่ายน้ำเป็นแต่เพื่อนที่กระโดดลงมาน่ะไหว้ไม่เป็น
มันมีจังหวะหนึ่งที่เพื่อนมาจับข้อมือเขาเขาก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วจังหวะหันไปก็เห็นว่าเพื่อนจมน้ำต่อหน้าต่อตาเลย แล้วอ่างน้ำมันลึกสองเมตรอะค่ะ
พอตะโกนบอกกันว่าเฮ้ยเพื่อนจมน้ำ
คนที่ขึ้นฝั่งไปก่อนก็รีบวิ่งไปตามผู้ใหญ่มาช่วย แต่แหล่งน้ำตรงเนี้ยกับชุมชนมันห่างกันหนึ่งกิโลเมตรอะคุณคิง
คือกว่าจะไปถึงกว่าผู้ใหญ่จะมาน่ะครึ่งชั่วโมงเข้าไปแล้วอะค่ะมันไม่ทันจริง
ได้คุยกับแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะคุณแม่ก็เล่าว่าเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน
มาถึงบ้านก็ถามยายแล้วอ้าวยายหลานไปไหนอะ
ยายบอกไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เห็นกลับบ้านมาแล้ว
เห็นรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปเลย มารู้อีกทีก็มีคนวิ่งมาบอกที่บ้าน
บอกลูกจมน้ำนี่แหละค่ะแม่รีบมาดูก็ดูไม่ทันแล้วอะค่ะ
ได้เห็นแต่ร่างไร้ลมหายใจของลูกนะคะ ก็ยอมรับว่าลูกอะแอบมาเล่นน้ำ
ทั้งที่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็ให้ตำรวจส่งร่างไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายตาม มาตรการ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการส่งร่างคืนให้กับครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
กู้ภัยตอนนี้ต้องฝากเตือนเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีฝนตก
แหล่งน้ำบางทีมันก็มีน้ำท่วมขังบ้างอะไรบ้าง
เด็กเห็นน้ำก็อยากเล่นนะคะเลยต้องเตือนว่าห้ามคลาดสายตาจริง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเคสแบบนี้มันอาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยก็ได้
คนใกล้ตัวต้องสอดส่องดูแลกันและกันให้ดีนะครับล่าสุด